อะ ส่วนเหตุการณ์หัวร้อนเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่แยกรัชดาลาดพร้าวนะคะ
รถเมย์สองคันคุณผู้ชมนึกภาพรถเมย์นะมันคันก็ใหญ่นะ
อ่าและจอดติดไฟแดงต่อจอดอยู่เลนข้างกัน
และถามว่าใครจะไปไหนได้อะไรยังไงล่ะ
มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาอยากจะไปตรงเนี้ยเขาอยากจะลอดไปแล้วเขา
ไปไปไม่ได้ค่ะเพราะ ว่าใหญ่มาจอดข้างใหญ่นะคะ เอ้า
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันโดยเฉพาะกระเป๋ารถเมย์
ด่าคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาจะลอดผ่านไปอะ
มีคนถ่ายคลิปไว้ได้ด้วยให้คุณผู้ชมดูค่ะ เชิญค่ะ
ใครที่ไม่ได้อยู่ลาดพร้าวหรือว่าไม่ได้ไปบ่อย
มันต้องไปได้คุณคะลาดพร้าวมันเป็นถนนเก่าแก่
เขานิดเดียวแล้วเนี่ยรถเมย์มาจอดข้างกัน

เข้าไปได้ค่ะแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันแบบนี้
เพราะว่าเนี่ยค่ะรถจักรยานยนต์ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ
เขาพยายามจะขอไปขยับให้ผมหน่อยขยับให้ผมหน่อย
รถเมย์ก็บอกมันขยับไม่ได้มันติดเสาอ้างไปอ้างมา
คือถ้าพูดคุยกันเฉยมันก็ได้นะ
แต่เกิดการด่าทอกันไงและต่างฝ่ายก็ต่างเถียงกัน
กลายเป็นด่ากันใหญ่โตฝ่ายมอเตอร์ไซค์ก็ด่าคืน
บอกให้รถเมย์ขยับเพราะว่ามันปิดช่องเลนซ้าย
รถเมย์ก็ด่ากลับโดยเฉพาะกระเป๋ารถเมย์เนี่ยนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วเขาเอามาโพสต์ไว้
เขาเขียนข้อความบอกว่าอย่าทำแบบนี้ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรก็ตาม
ลาดพร้าวตอนนี้มันสาหัสสาหัสจริงสาหัสอยู่นะคะ
รถเมย์จอดขวางคู่กันแบบนี้อาจจะไม่ผิดกฎหมาย
แต่ถ้ามีน้ำใจเปิดทางให้กันหน่อย
ก็จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดให้เบาลงได้บ้าง
และลาดพร้าวมีรถเมล์หลายสายและแต่ละสายก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา มีติดอันดับประเทศ
เดี๋ยวฟ้าติดอันดับประเทศก็มีแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวา
ดิฉันเห็นมานักต่อนักแล้วก็อยากให้ดูแลเหมือน